คุณผู้ชมคะจากเรื่องระเบียบต่างของโรงเรียน
มาดูสถานที่ท่องเที่ยวในไทยกันหน่อย
คือพอปลดล็อกในระยะที่สามเนี่ย
เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวก็จะผ่อนคลายมากขึ้น
อย่างที่ผ่านมาเริ่มต้นวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่หนึ่ง
ที่บางแสนเขาก็เปิดให้บริการ

ใช่เดี๋ยวจะเปิดจริงคือวันที่ห้ามิถุนายน
แต่ทีนี้ช่วงของการทดลองเปิดหาดบางแสนเนี่ย
ทำอะไรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้บ้าง

พวกเก้าอี้สีสีร่มสีสีเก้าอี้ผ้าใบพวกนี้ยังไม่มีนะคะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ไงเด็กเขาก็ไปเที่ยวกับผู้ปกครองนี่แหละ
แต่ทีนี้พอมันไม่มีร้านรวงปกติเด็กจะจำว่าอ๋อ
ล็อกเราที่อยู่อยู่ตรงร้านไก่ย่างนี้นะ
เดินเข้ามาตรงนี้นะพ่อแม่ก็จะบอก
แต่ทีนี้พอมันไม่มีร้านดูสิคุณ
หาดบางแสนมันยาวสุดลูกหูลูกตาแล้วมันก็จำจุดไหนไม่ได้

คือมันแปลกตาไป กว้างใหญ่ขึ้นนะฮะ

ถูกต้องทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์

เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองแสนศุกร์
ก็เลยต้องออกตามเด็กนานเกือบชั่วโมงค่ะ
ไปเจอน้องคนนี้ค่ะที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
เด็กชายธันวาเจริญผลหกขวบ
เดินร้องไห้อยู่คนเดียวแล้วก็หิวน้ำด้วย
ทีนี้ก็เลยต้องพาตัวมาที่ศูนย์บริการ
นักท่องเที่ยวชายหาดบางแสนแล้วก็ประกาศตามหาญาติ
เอาจริงถ้าเกิดใครที่ไปเที่ยวบางแสนก็จะรู้ดีว่าเสียง
ประกาศตามสายตามหาเด็กหายเนี่ยได้ยินบ่อยมากทีนี้พอประกาศปั๊บค่ะ ก็ทางครอบครัวน้อง นางสมหมายเจริญผลอายุสามสิบเก้า ปีก็มารับน้อง เมื่อมาถึงเนี่ยวิ่งไปกอดเลยนะคะ ครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าดูข่าว
พอรู้ว่าบางแสนเปิดให้เล่นน้ำ
ให้พักผ่อนที่ชายหาดได้ก็เลยพาครอบครัว
พาญาติมาเที่ยวมากันหลายคนเลย

ก็เลยคิดว่าปลอดภัยที่ไหนได้

ทีนี้พอเดินตามหาก็ตามหาอยู่นาน
ได้ยินเสียงประกาศค่ะว่ามีเด็กหาย

ดีใจมากที่น้องธันวาปลอดภัยนะคะ

ก็เลยบอกว่าช่วงนี้หาดบางแสน

ยังไม่มีร้านค้าที่เป็นจุดสังเกต
ทีนี้พอมองไปที่ไหนมันก็เหมือนกันหมด

เจ้าหน้าที่พบเด็กเนี่ยหลง

จุดบริเวณนี้คือล็อกที่เท่าไหร่

ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยฝากผู้ปกครอง

พอมีเก้าอี้ผ้าใบพอมีร่มสี

เรามาที่ทุ่งดอกย่าระเริง
ที่พื้นที่บ้านวังขอนตำบลระเริง
อำเภอวังน้ำเขียวที่โคราชกันหน่อยละกัน
นี่คุณผู้ชมเหมือนกับพาไปเกาหลีเลยค่ะ
เพราะอะไรตรงนี้เป็นจุดเช็คอินใหม่
อยู่ริมถนนสายสามศูนย์หกศูนย์วังน้ำเขียวปากช่อง

เห็นเป็นทุ่งดอกย่าแบบนี้สีขาวแล้วตัดกับฟ้าสีฟ้านะคุณสืบสกุล

กลุ่มวัยรุ่นบอกว่ารู้ข้อมูลจากเพจสีสันโคราช
ทุ่งย่าดอกสีขาวสลับกับชมพูม่วง
แล้วมันสุดลูกหูลูกตา
เห็นวิวทิวเขาขับรถผ่านไปผ่านมานี่
ต้องจอดรถลงไปถ่ายรูปเป็นที่ละลึกเลยนะ
แล้วภาพออกมาเนี่ยเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนไปเที่ยวเกาหลี
เหมาะมากกับการแชร์ให้เพื่อนในโลกโซเชียลกดไลค์
ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบ
แล้วก็ที่วังน้ำเขียวช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

คักเลยมีเงินสะพัดนับหลายล้านบาท
แล้วก็สร้างความตื่นตัวให้กับพวกสถานประกอบการ
ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
โดยประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว
อย่างนายพงเทพมาราชาสิงห์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ประกาศปลดล็อกเฟสสาม
ผู้ประกอบการที่พักเขาก็เริ่มทยอยเปิดกิจการ

บางที่นะคุณเขาให้ส่วนลดเยอะไง
ลดครึ่งหนึ่งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะ
ก็มีทั้งที่พักมีทั้งร้านอาหารเปิดให้บริการ
โดยที่พักแล้วก็รีสอร์ทจะทยอยเปิดในเดือนนี้
นักท่องเที่ยวก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้โดยตรง
แล้วก็เชิญให้มาเที่ยวได้ทุกวันเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นการท่องเที่ยว

เพราะว่าททเขาหาบรือกับทางด้านของกระทรวงการคลัง
ในการที่จะกำหนดแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวสี่เดือน
ที่จะถึงนี้กรกฎาคมถึงตุลาคม
และมาตรการในการที่จะแจกเงิน สองพันถึงสามพัน บาท

แจกยังไงให้ไปเที่ยวกันจริง
ไม่ใช่แจกไปแล้วเก็บเงินไว้อะไร
เงินมันจะได้ไปถึงมือผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวจริง
ใช่แล้วก็ต้องรอด้วยเรื่องของเขาเรียกว่าคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์

แล้วที่บอกว่าจะมีให้ไปเที่ยวเนี่ยจะสรุปออกมายังไง
เขาจะให้เหมือนไปศึกษาดูงานก็ถือว่าไปพักผ่อนในตัว
ในโครงการนี้กำลังใจเที่ยวปันสุข

ส่วนเที่ยวปันสุกก็กระตุ้นนักท่องเที่ยวคนไทยทุกคน